วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยนัดอ่านคำวินิจฉัย สามสิบ กันยายน สิบห้านาฬิกานะครับ
เพราะฉะนั้นคงต้องมาคุยกันหน่อยว่าที่สุดแล้วเนี่ยคาดว่าคำวินิจฉัย
หรือว่าสิ่งต่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากวันนั้นกับการเมืองไทยจะเป็นยังไง
วันนี้มีแขกรับเชิญสองท่านนะครับมาพูดคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและพัฒนาของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ของทางธรรมศาสตร์นะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์ สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้คือศาลรัฐธรรมนูญท่านประชุมกัน
หลังจากนั้นก็แจ้งข่าว บอกว่า สามสิบ กันยายน สามสิบ กันยายนวันศุกร์นะฮะ สิบห้านาฬิกา
กำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือลงมติและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟัง
กรณีของพลเอกประยุทธ์เป็นนายกครบแปดปีหรือยัง
ผมถามอาจารย์สมชัยก่อนก็แล้วกันนะอาจารย์ปริญญาครับดีฮะ
พอ ศาลท่าน มีคำการนกการนัดอะไรออกมาเนี่ยอาจารย์สมชัยโพสต์ เฟซบุ๊ก เลย
บอกทำไมต้องสามสิบกันยายน ที่เป็นวันศุกร์ และบ่ายสาม มันยังไงฮะอาจารย์ฮะ
คือต้องมองแง่ที่เป็นเหตุผลก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เพียงแค่ถกกันนะครับว่า
หลักฐานต่างๆเนี่ยคำชี้แจงต่างๆเอกสารต่างๆเนี่ยเพียงพอหรือยัง
ซึ่งก็ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันแหละครับว่าเอาละพอแล้ว ดังนั้นก็จะไม่เรียกเอกสารต่างๆเพิ่มแล้ว ไม่ต้องคุยกับใครเพิ่มแล้ว
ตอนนี้ถ้าวันนี้ทุกอย่างพร้อมเนี่ยแปลว่าต้องให้เวลาเขา นะครับว่าศาลเนี่ยจะต้องแต่ละคน ครับ

ใครโทรมาโทรศัพท์มาล็อบบี้ก็ต้องไม่ฟัง

นิ่งตัวเองเนี่ยเอาให้เวลาสักเจ็ดวัน
ซึ่งความจริงแล้วผมก็คิดว่าประเด็นกฎหมาย

เพราะว่าคำวินิจฉัยส่วนตัวต้องเขียนมาด้วย

มาเจอกันแล้วก็มาพูดปากเปล่า
เดี๋ยวอีกคนนี้เขาพูดไปทางหนึ่ง

ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ สามสิบ

มาเปิดนะฮะแล้วก็อ่านต่อกัน

ดังนั้น อันนี้ก็ต้องบอกว่า

จังหวะเวลาประมาณสักสิบห้าวันนี้

ทำไมไม่วันพุธทำไมไม่วันพฤหัส
ประเภทว่าคนจะได้ประเภทได้เงียบหูฟังกันเต็มที่
แล้วก็จะพูดคุยกันวิภาควิจารณ์กันต่อได้

ซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตนะ
เวลาตัดสินคดีสำคัญทั้งหลายเนี่ย

ท่านชอบแล้วกันวันศุกร์ตอนบ่าย

เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งวันรุ่งขึ้นเป็นวันเสาร์อาทิตย์

ใครจะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขากลับบ้านกันหมดแล้ว

สื่อมวลชนเนี่ยก็จะเล่นข่าวแรง
นะครับไอ้พวกข่าวตอนเช้าทั้งหลายเนี่ย เล่นแรงในวันปกติ ครับ
พอเช้าวันเสาร์ข่าวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ก็จะเป็นการลดกระแสของสังคมได้อย่างหนึ่ง
ที่ต้องบ่ายสามเนี่ยถ้าพูดให้เกิดความเป็นธรรมต่อท่านก็คือว่า

แล้วก็บ่ายก็เอาละก็มาแถลงออกมา
เป็นการอ่านคำวินิจฉัยออกมาต่อประชาชน
แต่พออ่านบ่ายสามกว่าจะอ่านจบ
นะอาจารย์ปริญญาก็บอกว่าหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
อย่างน้อยห้าโมงเย็นผมไม่อยู่แล้ว

นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้กระแสของการที่จะจับกลุ่มคุยต่าง
ของคนต่างเนี่ยมันก็จะมีน้อยลง

ถามว่าแล้วทิศทางของการของการวินิจฉัยน่าจะเป็นแบบใดใช่ไหม

ถ้าเดากับการจัดจังหวะเวลาแบบนี้เนี่ย
ซึ่งอาจจะไม่ค่อยถูกใจประชาชน

แค่วันกับเวลาที่นัดฟังคำวินิจฉัยนี่
อาจารย์สมชัยมองว่า ผลออกมาอาจไม่ถูกใจประชาชน
คือเดาในเชิงของเวลาวันเวลาจังหวะต่างๆเนี่ย
มันเหมือนกับต้องการที่จะตัดกระแสประชาชนนะ
ไม่ให้ประชาชนมา จับกลุ่มโวยวายกัน
ไม่ต้องการให้สื่อเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันต่อมากมายนัก

ไม่รู้อาจารย์คิด เหมือนกันเปล่า อาจารย์ปริญญา คิดว่ามี มีผลไหม เงื่อนเวลาในการนัดเหรอฮะ ความจริงเป็นผมคิดว่า ประเด็นของอาจารย์สมชัยนี่น่าสนใจมาก แต่ผมเข้าใจว่าคือด้วยการที่ระบบของศาลเนี่ยจะระบบเสียงข้างมาก นั่นคือห้าเสียงเนี่ยไปทางใด ห้าเสียงขึ้นไปนะฮะ ผลก็คือจะเป็นอย่างนั้น ใช่ครับซึ่งผมเข้าใจว่าตอนนี้ก็มีการทายกันแหละว่าท่านใดจะออกแนวทางใดครับ อืม อ่า จากตุลาการเก้าท่าน ครับ แต่จะรู้ได้ก็คือวันนั้นเลยครับวันที่
ที่ท่านเลือกไว้แบบนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่า รู้กันแล้วว่า จะออกในทางไหน ผมว่าอาจจะยังไม่ขนาดนั้น ผมยังเห็นว่า มันยังออกได้สองทางอยู่ อ่า

ที่ศาลท่านได้รับคำร้องที่ประธาน สภา ส่งไป ยี่สิบ สี่สิงหาคมใช่ไหม อ่าคือเรื่องนี้ผมก็พูดมาหลาย ผมเนี่ยก็เคยบอกว่าข้อนี้มันไม่มีปัญหาข้อเท็จจริงเลย มีปัญหาเพียงแค่ข้อกฎหมาย อืม ครับ
ที่ไปเอาขอรายงานการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งเนี่ยก็เป็นปัญหาข้อกฎหมาย
ตกลงที่ท่านบอกว่าครั้งที่ห้าร้อยเนี่ยเป็นการบันทึกโดยที่เลขาเขาเขียนไปเอง
แล้วครั้งต่อมาไม่มีการรับรองงานประชุมจริงหรือเปล่า

ตรงเนี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นข้อกฎหมายอยู่ดีแหละ อาจารย์ปริญญาก็
ทีนี้ประเด็นคือในเมื่อมันมีแค่ข้อกฎหมายแค่นี้พรุ่งนี้ยังได้เลยนะ
ไม่เห็นต้องรอถึงสามสิบกันยาหรือว่าขอคำชี้
ขอเวลาอาทิตย์หนึ่งเพื่อจะไปเขียน ก็อาทิตย์หน้ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ได้
ทำไมต้องไปถึง แล้วไม่ใช่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าด้วยนะเป็นสามสิบด้วย
ผมว่าท่านเป็นสามสิบคงหมายถึงว่าไม่ว่าผลจะออกทางใด ก็ปลอดภัยไว้ก่อน
คือเย็นวันศุกร์ซะเลย แต่ว่าผม ยังมอง ว่าการ ที่ท่านไม่รีบเนี่ย คนเย็นวันศุกร์ คน
ผมยังมองว่าออกได้สองทางนะ ก็คือได้อยู่ต่อหรือต้องหยุดละ
ครบแปดปีแล้ว ซึ่งซึ่งในทางที่ทางที่ได้เป็นนายกต่อเนี่ย
มันก็ยังมีอีกสองขยักใช่ไหม คือขยักของ หกศูนย์ กับขยักของ อ๋อ
หกแปด ใช่ไหมอ่าขยักของเริ่มนับหกสิบกับขยักเริ่มนับหกสิบสอง ใช่ไหมการ ใช่ครับ
ที่ได้อยู่ต่อ แต่จริงๆมันไม่มีผลในขณะนี้หรอก ขณะนี้คือพ้นหรือยัง
ครบแปดปีแล้วพ้นหรือยัง เพราะนี่คือสิ่งที่ฝ่ายค้านเขาถามไป
คือจะจบ ที่ปี หกแปด หรือ ปีเจ็ด สิบเนี่ย ไม่ใช่ ปัญหาขณะนี้จะอยู่ได้ถึงปีหกแปดหรือจะอยู่ได้ถึงปีเจ็ด สิบ
อาจารย์ปริญญามองว่าไม่ ไม่ใช่ปัญหาในขณะนี้
แต่ว่าถามว่าสารท่านจะวินิจฉัยไหมผมเชื่อว่าจะไปถึงตรงนั้น
น่าจะถึง น่าจะบอกชัดเจนเลย
สมมุติถ้าเกิดกรณี ได้ ยังไม่ครบแปดปี น่าจะนะ
เพราะว่าถ้าหากจะบอกว่า พ้นตำแหน่งในเหตุผลก็มีข้อเดียว
แต่ถ้าไม่พ้นปุ๊บเนี่ยทำไมถึงไม่พ้น ก็ต้อง อืม

ผมเลยมองว่าเหตุผลของท่านจะเป็นตัวบอกอยู่ในตัว
ถ้าคำวินิจฉัยเสียงข้างมากออกมาว่าไม่พ้นนะ
เหตุผลของท่านจะออกมาในทางที่เราท่านมารู้ได้ว่า
ตกลงนับ หก เมษายน หกสิบ นะครับหรือ เก้า มิยอหกสิบสอง เป็นต้นมา
แต่ถ้าหากว่าพ้นเหตุผลก็มีข้อเดียว
คือครบ แปด ปีแล้วแล้วต้องพ้นตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญ
นับตั้งแต่ปีห้าเจ็ด เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ครับ